มันฝรั่งมันฝรั่งว่ากันว่านิยมเอาไปทำเป็นอาหารหลากหลายมากมาย
ง่ายมันฝรั่งทอดเฟรนช์ฟรายอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เออหรือเอาไปต้มซุปก็ได้ แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือ ดี
ชาวบ้านที่บ้านปุ่งใหญ่หมู่ห้าตำบลนาตรงวัฒนาอำเภอพลนาแก้ว
จังหวัดสกลนครเขาทำการปลูกมันสำปะหลัง
ขออภัยปลูกปลูกมันฝรั่ง ขายให้กับบริษัทใหญ่ๆได้ มันฝรั่งนะ
ราคาดีมากมายเลยนะคะไปถึงเราก็ไปเจอกับเจ้าของค่ะ
ก็คือคุณชาญชัยปุ่งคำน้อยอายุสี่สิบสามปีทำร่วมกันกับครอบครัวนี่แหละค่ะ
กำลังง่วนเลยเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ปลูกกันอย่าง
เรียกว่าคึกคักทำกันหลายคนเก็บเร่งเก็บผลผลิตเลย

คุณชาญชัยบอกว่าเขาปลูกมันฝรั่งในพื้นที่เจ็ดไร่กว่าเนี่ยนะคะ
ระยะเวลาปลูกแค่สามเดือนเองนะคุณ

ปีเนี่ยก็สามารถปลูกมันฝรั่งได้ สองถึงสาม รอบเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นก็สามารถทำเงินทำรายได้ได้ตลอดทั้งปี
เห็นไหมคะแล้วลูกใหญ่สวยทั้งนั้นเลย
ถามว่าทำไมถึงทำได้ขนาดนี้ปลูกได้หลายรอบแบบนี้
ก็เพราะว่ามีระบบการจัดการแปลงที่ดี
ปุ๋ยที่มีคุณภาพผลผลิตก็เลยตรงตามมาตรฐานที่ตลาดต้องการ

แม้ว่าบางปีสภาพอากาศจะแปรปรวนบ้างเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว
แต่ว่าผลผลิตก็ยังสามารถทำได้มากกว่า สามถึงสี่ ตันต่อไร่

หัวใหญ่อวบขาวแล้วก็ผิวสวยมาก
ผมชอบมากเลย เออ

คุณชอบอย่างอื่นหมายถึงหอมหัวใหญ่

แต่ถ้าหากว่าใครนะสนใจเรื่องของการปลูกมันฝรั่ง
ก็บอกว่าเออมันก็เป็นอาชีพที่ทำรายได้ดีเหมือนกัน
เพราะว่าอย่างคุณพี่ชาญชัยเขาบอกว่า
ทำรายได้ได้ดีนะคะ
ตกไร่ละกว่าสี่แสนบาท

แต่ลองนึกภาพดูถามว่าตลาดมันกว้างขนาดไหน
เพราะนอกเหนือจากไปขายตลาดทั่วไป
บริษัทใหญ่ มันฝรั่งอะ ใช่ไหมมีตั้งหลายยี่ห้อ นี่ไง
พูดไปแล้วก็นึกเห็นเงินปุ๊บขึ้นมาเลย

แล้วเขามีการรับประกันในการรับซื้อด้วย
เขามาซื้อถึงที่กิโลกรัมละสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ใช่ไหม
แล้วพี่เขาทำทีเป็นตันเอาใครมีที่ดิน
ใครสนใจลองศึกษาเรื่องนี้ดูน่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการสร้างอาชีพ
หัวมัน มันต้องรวยแน่
เออ ว่ากันไป